ถึงพระเอกหนุ่มหน้าหวานเจมส์จิรายุกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
พระเอกหนุ่มคนนี้เนี่ยโอ๊ยทำไมพักหลังดูผอมลงซูบลงผิด

งานหนักหรือเปล่าหรือว่าอันยังไงกินไม่ได้นอนไม่หลับ
แต่ก็ไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้เขามีฟงมีแฟนไปแล้วนี่

เจมส์จีบอกว่าเพราะว่าตัวเองลดน้ำหนัก
เพื่อที่จะฟิตหุ่นเอาไว้ถ่ายฉากถอดเสื้อ
จะไปอวดซิกป่องซิกแพคกับเขาบ้าง
ก็เลยจัดระบบตัวเองเข้าฟิสเน็ตนะคะลดน้ำหนักไปห้ากิโล
กล้ามโตก็นี่ค่ะมาแล้วนะคะ
โอ้โหแค้นกำเป็นมัดเลยคุณค่ะตอนนี้นะคะ
เจมส์จีเขาบอกว่ามีแพลนที่จะทำรายการแนวแบบ

ก็ต้องการจะออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงไปเรื่อยๆ
ถ้าเกิดว่าตัวมันแล้วก็รอดูตัวเองมากกว่า
ถ้าเกิดตัวมันใหญ่เกินไปเราก็เผาลง
เพื่อให้ส่งต่อแรงบันดาลใจอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่านี่ทำเองทำไม่เล่นแบบถ่ายเองตัดเองอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้มีลุคนี้เท่าไหร่นัก
ในที่ผ่านมา ไม่ไม่ได้เจอคอมเมนต์แปลกๆครับ
เรียกว่าเจอแต่คอมเมนต์ที่แบบ ฮาๆดี
คือการออกกำลังกายเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ผมอยากชักชวนทุกคนอยู่แล้วครับผม ทุกๆคนที่ผมแบบเป็นห่วง
เป็นใยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้ชายผู้หญิงหรือว่าพี่ๆเองผมก็อยากจะชวนครับผม เดี๋ยวไปออกกำลังกายตอนนี้เลย
เรามโนไง อุ้ยหุ่นดีอะแซ่บเวอร์เจมส์จิ ใช่ เออเรามโนเก่ง ปกติเนี่ยเห็นเจมส์จิแบบแนวลุคใสๆ คราวนี้มาแบบว่าเซ็กซี่โชว์ซิกแพคแบบเนี้ย เดี๋ยวรอดูเผื่อจะมีแบบถ่ายบงถ่ายแบบอวดซิกแพคถอดทรงถอดเสื้อกันจับตาดูให้ดีแล้วกันนะ
คะว่าหุ่นแบบ ของแบบเจมส์จิจะออกมาเป็นยังไง สตาร์ทแต่ตอนนี้เลย ที่เห็นอยู่ในอินสตาแกรมก็แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะจ๊ะ น้ำหมากกระจายแล้ว น้ำหมากลาย